สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะหลังจากนี้ไปประเทศไทยของเราจะมีฝนเข้ามาตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อิทธิพลของร่องฝนค่ะที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศไทยค่ะ
วกกับมรสุมฝนประจำฤดูนะคะที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ

กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะบวกกับลมกระโชกแรง
ก่อนฝนตกเนี่ยอากาศจะค่อนข้างร้อนอบอ้าวค่ะ

ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง
พื้นที่ใดมีฝนคลื่นจะสูงสองเมตรค่ะ
พื้นที่ใดร้อนจัดเวลามีฝนระวังฟ้าผ่ากันด้วย
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีเยอะกว่าฝั่งอ่าวไทยค่ะร้อยละสี่สิบ

จุดที่มีฝนเนี่ยคลื่นจะสูงสองเมตร

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงกันด้วย
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาดูภาพที่หาดูค่อนข้างยากนะคะ
เป็นภาพของท่อก๊าซใต้ทะเลนะคุณผู้ชม
ได้เกิดรั่วขึ้นนะคะบริเวณอ่าวเม็กซิโก
ทำให้เป็นภาพแบบนี้ค่ะคล้ายกับลาวานะคะอยู่กลางทะเลคุณผู้ชม
แต่ที่เห็นนี้ไม่ใช่ลาวานะคะแต่เป็นก๊าซรั่วค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระดมกำลังกันนะคะ
แม้ว่าจะเกิดขึ้นกลางทะเลแต่ก็ยังต้องระดมฉีดน้ำดับไฟกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ